หนุ่มถึงฆาตนะฮะลักตัดสายไฟแรงสูง

จนร่างตกลงมาแล้วก็เสียชีวิตนะฮะ

เจ้าหน้าที่ตำรวจสพเมืองปฐุมธานี

อยู่ริมถนนราชพฤกษ์ตัดใหม่สามสี่หกนะครับ
หมู่ห้าตำบลบางหลวงอำเภอเมืองปฐุมธานีนะครับ

มีนายสุชินจันสุครีอายุห้าสิบแปดปี

ก็คือนายไกรวิทย์จีนหลงหรือว่าโกะอายุ สามสิบ ปีนะครับ
ซึ่งนายสุชินเป็นพ่อเลี้ยง

บอกว่าเมื่อตอนเกือบหกโมงเช้า

ว่านายไกรวิทย์ถูกไฟช็อตเสียชีวิต

รู้แต่เพียงลูกออกมา

ทีนี้สอบถามชาวบ้านเล่าให้ฟังนะครับว่า
บ้านอยู่ตรงกับหม้อแปลงเสาไฟฟ้าพอดี

ได้ยินเสียงระเบิดดังตุ้มเมื่อคืนนี้
ก็คิดว่าการไฟฟ้ามาซ่อมมาแซมอะไรหรือเปล่า

แต่ดับไปประมาณห้านาทีไฟก็ติด

คิดว่าการไฟฟ้ามาซ่อมนะครับมาซ่อมนะครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นประมาณทุ่มหนึ่ง
ตอนนั้นแถวนี้มืดมากมองไม่เห็นอะไรเลย
จนกระทั่งเช้าเอ้าเช้ามาเจอศพผู้ชายคุณ
อยู่ตรงโคนเสาไฟพอดีก็เลยต้องโทรแจ้งตำรวจนะครับ

พบชายหญิงคู่หนึ่งยืนรอให้การด้วยท่าทางมีพิรุษ
โดยผู้หญิงมีลักษณะคล้ายกับคนร้องไห้
แล้วก็บอกว่ามาจอดพักรถและเห็นแสงไฟ

แต่ไม่ได้บอกข้อมูลอะไรว่าเกี่ยวข้องกับคนตายนะครับ

ก็เลยรีบแจ้งหนึ่งหกหกเก้าก็เท่านั้นเอง

ทั้งคู่ก็รีบขับรถเก่งไม่ทราบสีไม่ทราบยี่ห้อ
ออกไปจากจุดเกิดเหตุทันทีนะครับ
ประมาณเท่าไหร่ฮะ อายุประมาณสักสามสิบสามสิบห้าถึงสี่สิบประมาณนี้ครับ อ่านี่ข้อพิรุธที่ทางกู้ภัย

ตำรวจก็ตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ
ครีมตัดสายไฟขนาดเล็กสองอัน
เลื่อยเหล็กขนาดเล็กหนึ่งชิ้น
ไขควงอีกหนึ่งอันแล้วก็หมวกอีกหนึ่งใบ
บันทึกภาพและเก็บเป็นหลักฐานทั้งหมดนะครับ

ชายหญิงนะที่แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ในจุดเกิดเหตุนะครับแล้วก็ฝ่ายหญิงเนี่ยมีท่าทางพิรุธเหมือนคนร้องไห้เนี่ยไม่แน่ใจว่าฝ่ายหญิงเนี่ยนะครับจะ เป็นภรรยาของผู้ตายหรือเปล่า ใช่ฮะ แต่เบื้องต้น อ๋อคือไม่รู้ว่ามาด้วยกันหรือเปล่า นะ
ผู้เสียชีวิตและอีกสองคนเนี่ยนะฮะ
ทั้งผู้ชายและผู้หญิงที่รอให้การกับกู้ภัย

ที่มาลักลอบตัดสายไฟแรงสูง

ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการลักลอบตัดสายไฟ
และทำให้มีคนตายหรือไม่นะครับ